ของเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จนะสงขลา

ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักจนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็กลัวว่ามันจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

มาร้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง

กลัวว่าเรื่องมันจะเงียบหายไป

เป็นกรณีของผู้ปกครองของ

น้องส้มโออาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้

คือมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมขอความเป็นธรรมให้ผมหน่อย

น้องส้มโอลูกสาวของเขา

ถูกชายวัยยี่สิบเก้าปี
คนในหมู่บ้านในระแวกเดียวกันนั่นแหละค่ะ

เหตุการณ์เกิด สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา

ผู้ปกครองพาน้องไปแจ้งความกับตำรวจโรงพัก

เพราะว่าชายที่เขาไปแจ้งความที่บอกว่า
อายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

วกไปวกมาแถวหมู่บ้าน
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย

ผลการตรวจร่างกายของน้องส้มโอ

กับผู้ชายวัยยี่สิบเก้าปีที่

แม็กซ์เนี่ยบอกกับเราบอกว่าขณะนี้
เดินทางไปทำธุระที่จังหวัดพัทธลุง

ก็คือสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย

เขาก็นั่งอยู่ด้วยตอนนั้นเขามีอาการเมาอย่างหนัก

พอตื่นขึ้นมาพบว่า

แล้วก็รีบออกจากบ้านหลังดังกล่าวทันที

ตัวเขาเองถูกแจ้งความ

ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ

ขึ้นมาคืออยู่น้องส้มโอก็มาอยู่บนตัวเขาแล้ว

เขาพร้อมนี้พร้อมที่จะสู้คดี

เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ

ผมจึงขอไปนอนแล้วก็

ครับ ก็มีผู้หญิงนั้นมานั่ง
รู้สึกตัวมีผู้หญิงมานอน

ครับ ผมก็ตกใจ
ผมก็ผลักผู้หญิงคนนั้นออกไป

นี่นักข่าวของเราที่ไปถามได้

ที่ผ่านมาเดินทางไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพจนะแล้วนะคะ
ตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ผู้ต้องหาเองก็ให้การปฏิเสธนะคะ
ตำรวจก็เลยมีการปล่อยตัวชั่วคราว ส่วนพันตำรวจเอกพัชรพล ณ นคร รักษาราชการแทน ผู้กำกับโรงพักจะนะบอกว่าหลัง
จากที่ผู้ปกครองพาน้องส้มโอผู้เสียหายมาแจ้งความทางพนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ย
พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อหาหลักฐานการถูกคมขืน
ก็คือผลทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นแหละค่ะแล้วก็หลังจากนี้จะตรวจสอบหาวัตถุพยานในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ